มาที่เรื่องนี้หลายคนสงนสงสัยเหลือเกินว่าโอ๊ยเป็นอะไรกันนะคุณออยธนาคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าเอ๊ะทำไมโพสต์แล้วมีแคปชั่นแปลก
นั่นน่ะสิ ดูด ราม่า เหลือเกิน ช่วงนี้มันชวนสงสัยจริงๆนะคุณผู้ชมมาตามกันต่อนิดนึงนะอะหลังจากเจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นค่ะว่า
หลังมีข่าวแยกทางกับสาวเธอภรรยานอกวงการซึ่งดูเหมือนหนุ่มออยเนี่ยก็ยังคงสัมผัสได้ถึงความห่วงใยของหลายๆคนนะ
เจ้าตัวค่ะก็ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงรูปแล้วก็แคปชั่นดังกล่าวผ่านแคปชั่นนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจที่ห่วงกันแต่ชีวิตเนี่ยยังคงเดินต่อไปมีเริ่มต้นต้องมีตอนจบนะคะ
บางครั้งเราก็ต้องไปต่อหัวใจเนี่ยก็ยังไงแต่ร่างกายก็ต้องทำงาน
ผมอาจเหมือนอยู่กับอารมณ์นี้นะจนเพื่อนเนี่ยเสนองานชิ้นนึงมันไม่ได้ไกลจากตัวผม
และตอนท้ายก็ย้ำนะคะว่าแคปชั่นเนี่ยเป็นเพียงชื่อเพลงเท่านั้น แต่อ่านไปอ่านมาค่ะจนถึงแฮชแท็กตอนท้ายอันนี้คุณผู้ชมค่ะ
แฮชแท็กผมอาจจะชอบทำเป็นตลกบ่อยๆเลยไม่ชินกับอาการแบบนี้ แฮชแท็กฝืนๆไปเดี๋ยวก็คงชิน อ้าว
ทำไมรู้สึกเศร้ากว่าชื่อเพลงอีกนะหลายคนก็แบบเออเนี่ยขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะทำไม สังเกตที่แฮชแท็กเออ เป็นอะไร
ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ด้วยแล้วกันนะคะ อืมเนาะ ค่ะ อืม อืมนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ อืมนะ ใช่แล้วค่ะ